ทีนี้พิษจากโควิดสิบเก้านอกจากจะเป็นอาการป่วยแล้วแน่นอน
เรื่องของความเครียดความลำบากความอัดอั้นตันใจมันเกิดขึ้นเยอะมาก
ในช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดหนักในประเทศไทยที่เราประกาศ
พรกรฉุกเฉินกันมาเนี่ยหลายเคสแล้วนะคะที่ฆ่าตัวตาย
เพราะว่าทนพิษทั้งเศรษฐกิจแล้วก็การตกงานไม่มีเงินไม่ไหว
นี่เป็นอีกหนึ่งรายที่พยายามจะฆ่าตัวตายนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาไปเจอตัวทันค่ะ
เป็นนุ่มบุรีรำคนหนึ่งเขาก็มีภรรยาแล้วก็มีลูกเล็ก
ทีนี้ปรากฏว่าพิษโควิดทำให้ภรรยาเนี่ยเปิดร้านขายของไม่ได้
เพราะว่าเขาสั่งปิดตลาดนัดไงขายของไม่ได้ก็ตัวเขาเนี่ย
รับรับทำหน้าที่เก่อสร้าง ก็ต้องหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวคนเดียว ครับ
ปรากฏว่าเลี้ยงดูครอบครัวคนเดียวก็ไม่พอแล้วค่ะเพราะว่ามีลูกสองขวบต้องคอยดูด้วย
อุตส่าห์ลงทะเบียนห้าพันเอาไว้ทั้งตัวเขาทั้งภรรยา
แค่ว่าบอกว่ายังคงรอตรวจสอบสิทธิ์อยู่

มันไม่มีแล้วเขาก็เครียดมากไม่รู้จะทำยังไงคิดไปคิดมา
พาตัวเองออกไปยืนกลางถนนเลยค่ะกะว่าให้มันตายไปเลยจะได้จบไปค่ะ
โอ้ตายเลย
มันสะสมเข้ามาเยอะครับ

เมียไม่ได้ทำงานหรือไง
ใช่ครับเมียเป็นเขาขายของ

อืมไม่พอใช้
ได้ลงทะเบียนกับเขาไหมล่ะ ลงครับแต่ไม่ได้

แฟนลงครับแต่ยังก็ยังไม่ได้
คุณฟังแล้วจุกจุกที่อกจุกที่หัวใจมากคือ มันมันไม่มีทางออกอะ

ใช่ค่ะเขาพูดทางน้ำตาเลยนะคะนี่
ในหลิวอายุยี่สิบห้าปีไปยืนเนี่ยกลางถนน สายบุรีรำประโคนชัย
หน้าสถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดบุรีรำค่ะ
พอดีทหารเขาจะไปตั้งด่านช่วงเคอร์ฟิลล์ผ่านมาเจอ
ก็เลยเนี่ยค่ะลงมาหาแล้วก็พาตัวไปนั่งข้างทางก่อน
กลัวว่าเดี๋ยวจะได้รับอันตรายแล้วก็สอบถามเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาก็ระบายให้ฟังอย่างที่เขาพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เงินใช้จ่ายไม่พอก่อสร้างก็ไม่ได้เงินเยียวยา
ส่วนของฝั่งภรรยาที่ลงทะเบียนไว้ก็ขึ้น
แต่ว่ายังรอตรวจสอบสิทธิ์อยู่ลูกสองขวบก็ต้องเลี้ยง
เงินไม่พอก็ทำให้มีปากเสียงทะเลาะกับภรรยาไปอีก
เขาบอกเขาคิดหนักมากเขาเครียดมาก
เดินไปก็คิดไปจนสุดท้ายมันคิดไม่ออกอะค่ะ
กะว่าตายไปเลยละกันมันจะได้จบ

เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เมายาเขาก็ไม่ได้เสพแต่เขาเครียด
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานเกือบยี่สิบนาทีนะคะ
ก็ต้องบอกเขาให้ใจเย็นคิดถึงลูกให้มาก
ทุกคนมีปัญหาเหมือนกันให้เชื่อไว้ว่ามันจะมีทางออก
ก็คุยกันอยู่สักพักจนในหลิวใจเย็นลงค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ค่อยโทรศัพท์ไปประสานภรรยาให้มารับกลับบ้าน
แล้วก็แนะนำให้ทั้งสองเนี่ยค่อยพูดค่อยจากัน

ก็เวลาแบบนี้ต้องให้กำลังใจกันแหละค่ะ

เพราะว่าสถานการณ์มันก็บีบบังคับ
ก็อยากที่จะให้รัฐมีมาตรการที่ครอบคลุมจริง
แล้วก็ช่วยเหลือคนที่ที่เดือดร้อนจากตรงนี้
ที่เขาเริ่มจะไม่ไหวแล้วจริงด้วย ใช่ใช่